บ
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

นับคิว แองจี้ไม่นับ เขาลืมโลแล้วเราก็กำลังคุยกันเรื่องแหมจะเลือกตั้ง แองจี้ไม่ทำงานน่ะ
แองจี้ไปทำอะไรนั่นก็ไม่รู้เรื่อง มันจะไม่รู้ได้ไงไม่เกี่ยว แองจี้เล่ามา ไม่รู้นิดนึงคุณ
เอาชุดเธอก่อนเดี๋ยวค่อยมาถึงพี่ม้า ก็วันนี้นะคะเป็นวันไหว้ใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้ก็เป็นวันตรุษจีนคุณแม่ โอ้โอ้ แล้วนกบนหัวคือนกสองหัว ใช่ สองสามหัว
รวมหัวมันด้วย เพื่อความสวยงามค่ะวันนี้มาในธีมของว่า
ต้อนรับวันไหว้ตรุษจีนค่ะคุณแม่ เดี๋ยวมีพรุ่งนี้อีกวันคือวันตรุษจีนที่
คือวันตุจีนใช่ไหมครับ ดูของพี่มาร์คค่ะพี่หนุ่ม
ส่วนพี่ม้ากระชากกระชากวัยลงไปอยู่ที่ชั้นมัธยม ดูเอา
ทำดีดูเป็นร้อยอายุร้อยกว่า
การกัดปากแปลว่าอะไร การกัดปากแปลว่าอะไรเล่ามาค่ะ

ก็ทำกัน ดรให้ผ่านแล้วนะคะชุดนี้คืนนี้เรียกตัวเลยนะคะ
คืนนี้ถวายตัวนะคะ อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่

ไปข่าวไปดูคลิปนี้ก่อนฮะ

ดูคลิปก่อนค่ะ มาสิคลิปมาสิ

คุณจี้หลบนะฮะเขาจะให้ดูคลิปคุณไปยืนขวางทางนะครับ
เออนกมันก็เต็มจอไปหมด

คลิป มอเตอร์ไซค์ฮะคลิปแรกเอ๊ะ เป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์

โอ้โห นี่คลิปนี้

เรียกว่าขี่ดีกว่าเรียกว่ายืนอยู่บนมอเตอร์ไซค์

เนี่ยนะครับคือโลกออนไลน์ก็มีการ

เป็นรถจักรยานยนต์นะครับเป็นวิน
หมายเลขสิบเก้าขับขี่ด้วยท่าทางหวาดเสียวนะครับ
ขึ้นไปยืนอยู่บนเบาะรถจักรยานยนต์

ย่านอ่อนนุษย์ เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กัน

ชื่อเพราะนะฮะอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นคนขับรถจักรยานยนต์
รับจ้างทะเบียนนะฮะหนึ่งกไก่งองูห้าหนึ่งเจ็ดสี่
ที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้ตอนนี้เขาเดินทางไปมอบตัวแล้วที่สนประเวศ
จากการตรวจสอบพบว่าในการพักนั้นยืนบนเบาะรถจักรยานยนต์ขณะวิ่งอยู่บนถนนศรีนครินทร์
่งหน้าราชกระบังขาออกระหว่างซอยอ่อนนุษย์๕๗หน้าหวาดเสียวทีเดียวนะครับ
แล้วก็เรียกว่าเป็นอันตรายนะฮะสำหรับผู้ร่วมทาง ภายหลังครับการเข้ามอบตัวในการพักนั้น
ยกมือไหว้ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป เขาบอกเขาเกิดความคึกขนองขึ้นมา
ขอโทษขออภัยสังคมด้วยแล้วก็บอกว่าทุกคนไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
นี่นะฮะขณะที่ทางพันตำรวจเอกอลงกรสิริสงครามผู้กำกับสนประเวศ
ก็เปิดเผยเรื่องนี้นะครับว่าเบื้องต้นพนักงานสอบสวนนั้นได้แจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดห้าข้อหา
คือ หนึ่ง ขับรถโดยประมาทหรือหวาดเสียวโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ขับรถโดยไม่สวมหมวกนิรภัยโทษปรับห้าร้อยบาท
สี่ใช้รถที่ไม่จดไม่จัดทำประกันภัยภาคบังคับตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ห้า อุ้ย
ใช้รถที่ไม่เสียภาษีประจำปีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท

แล้วเขาเด้งไปอยู่ในใต้ท้องรถใคร

เออไม่ไต่ถังมันไม่ได้
มันแล้วไงเดี๋ยวก็กระโดดลงมาคล่อมแล้วก็ขี่ต่อไป

คุณกระเด้งลงมาโดนรถคันอื่นแล้วไปใต้ท้องเขา
แองจี้ บาลานซ์ไง แล้วเขาทำได้ยังไงอะ
เอาก็เหมือนกับที่เวลาเราไปดูกายกรรม

บิดเสร็จแล้วขึ้นไปยืนหรือเปล่าหรือไม่อาจจะล็อกคันเร่งไว้ มันล็อกไว้นะ
เขาต้องทำเป็นประจำถูกไหมคะถึงรู้จังหวะ

ใครขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าทำไม
มันไม่บิดเฉไปทางอื่น ไม่ไม่ก็อย่างนี้มันไปได้เพียงแต่ว่า

ร้านโรงแรมของคุณโบ๊ทวิบูลนันท์

หมายถึงทางดรพี่ขี่มอไซค์ไหม
ไม่ไม่ขี่ขี่พี่อย่างเดียว

เรื่องราวดีแบบนี้น่ารักมากเลย

ก็ยังได้อยู่ อยู่
ราวเกิด อาม่าเหมือนกันนะใส่แว่นไปเลย

ตุ๊จีนต้องพูด ตุ๊จีนเขาให้พูดเพราะๆนะ

ใจบุญนะชาวอุดรธานี

จังหวัดอุดรกันเลยทีเดียวนะฮะ

ว่าเสียตีอายุหกสิบแปดปี
เป็นเศรษฐีเมืองอุดร

แล้วก็ยังจะมีตลาดนัดปรีชา

กับครอบครัวของเขาเนี่ยทุกปีเนี่ยเขาแจกอังเปล่าให้กับชาวบ้าน
คนพิการผู้สูงอายุเด็กผู้ด้อยโอกาสที่ยากจน
โดยพามากันมารับอังเปล่านะก็ตั้งแต่แบบรอตีห้าเลย
อีก็แบบว่าน่ารักมากนะจัดเก้าอี้กลางเต็นต์อะไรต่อมีอะไรไว้ให้
มีลูกชิ้นปิ้งน้ำผลไม้ขนมจำนวนเยอะแยะมากรอรับอยู่
เขาเตรียมเงินไว้ทั้งหมดสองล้านบาท
ในการที่จะนำมาแจกให้กับผู้ที่แบบว่ายากไร้นี่แหละ ซองเท่าไหร่
ซองเท่าไหร่ไม่รู้นะเอออยากรู้เหมือนกันนะ
ก็เลยทำให้การจราจรตรงหน้าบ้านพักของเฮียแกเนี่ยนะ
ติดขัดเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเขาทำอยู่เป็นประจำทุกปี
การจราจรก็จัดสรรกันไว้เป็นอย่างดี
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารอปพรมูลนิ
ที่มาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยกันเลยทีเดียว
วิธีการแจกก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก

เขาก็จะนั่งกันแล้วก็จะเดินเรียงกันเข้ามา

เขาก็จะมีพนักงานเขียน

นะจะได้ไม่ต้องแบบว่ามาซ้ำซ้อน

ก็ออกไปนะฮะ
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นประจำทุกปีกันเลยทีเดียว
แล้วก็แบบว่าจะมีการเบียดเสียดไหม

แต่ว่าเขาก็กลัวการบาดเจ็บคุณรู้ไหมฮะ
ก็มีโรงพยาบาลศูนย์ของอุดรธานีมูลนิธิเนี่ย
มามีรถพยาบาลมาเรียบร้อยรออยู่นะคะ
เผื่อว่ามีเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น

เป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลตรุษจีน

เหมือนเช่นเคยนะไม่เคยที่จะเปิดเผยตัวเลขด้วยนะ
เบื้องต้นเนี่ยก็บอกมาแค่ว่าสองล้าน
แต่ว่าหากไม่พอเนี่ยนะแกก็จะแบบต่อไปเรื่อย

หมื่นซองแกถึงต้องมีคนมาช่วยแจกอยู่ข้าง
สองสองร้อยหมื่นคน สองร้อยหมื่นคน
โอ้ก็ดีนะช่วยเหลือกันไปอย่างนี้นะน่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เสียตี ดีใจด้วยกับ
ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้นด้วยนะคะ
พี่หนุ่มกัญชัยเราเราใจปั้มแจกเด็กเยอะกว่านี้อีกค่ะ

แจกเมื่อเช้าแจกเลสซิ่งไปสองพัน
แล้วคนอื่น หลานคนอื่นตั้งเยอะแยะ เล็กซิ่งลูกแพทอะ คือแม่มันขอสิ
แม่มา เมื่อเช้าเนี่ย
คือผมลงไปผมลงจากรถปุ๊บเออเลสซิ่งเป็นไงลูกเฮ้ย
ให้แต๊เอียหลานยังไงแต๊เอียหลาน
แล้วแล้วพรุ่งนี้เขามีการแสดงโชว์นะเขาซ้อมลูกมาสองวันสองคืนแล้ว ผม
มีตังค์อยู่ในกระเป๋าเนี่ยอยู่ สองพันสองร้อย

สองพัน ทำไมไม่ให้สองร้อย ใช้อะไร ทำไมไม่ให้สองร้อยคะ

ก็ให้ไปสองพันส่วนตัวเองเนี่ยเก็บไว้สองร้อย

กูสองร้อย ตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่อีกร้อยกว่าบาท

ก็เหลือประมาณ เหลือแปดสิบ ไปกดสิไปกด

กดเหลือแปดสิบเอง ไปซื้อรถหมด
อะงั้นมาดูเรื่องฝุ่นมาดูเรื่องฝุ่น
ภาคอุตสาหกรรมเข้าร่วมมือลดปัญหาเรื่องฝุ่นละอองนะคะ
สองวันมาเนี่ยเราจะเห็นว่าค่าฝุ่นมันลดลง
ลดลงเลยหลายพื้นที่เป็นสีเขียวเลยนะฮะ
แต่ก็มียังเหลือสีเหลืองสีส้มจางบ้าง
เหตุนี้นะฮะเราทำให้เราได้รู้ว่า
ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ร่วมมือด้วยนะฮะ
นอกจากจะมีฝนเทียมมีอะไรแล้วด้วยเนี่ยนะ

ถ้าเขาจะหยุดเพิ่มในช่วงตรุษจีน

ซึ่งจะหยุดการผลิตและลดกำลังการผลิตลงนะคะ
ของภาคอุตสาหกรรมร้อยละยี่สิบถึงห้าสิบเลย
ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่หกกุมภาพันธ์
ปกติเขาหยุดวันเดียวไงตอนนี้เขาขอหยุดสองวันเลย
แล้วตอนนี้นะคะพอเขาลดกำลังการผลิตแล้วเนี่ย
ขณะเดียวกันก็เร่งทำความสะอาดโรงงาน

หม้อน้ำระบบกรองฝุ่นต่างให้มีประสิทธิภาพเต็มที่
โดยเฉพาะโรงงานที่มีบอยเลอร์หรือว่าหม้อต้มเนี่ย
ต้องดูแลไม่ให้ปล่อยฝุ่นควันออกมา
พร้อมกับตรวจสอบรถยนต์ขนส่งให้อยู่สภาพที่สมบูรณ์

ห้ามใช้รถควันดำเขาเอาจริงนะ
มีรายงานว่าโรงงานที่หยุดการผลิต

ลดฝุ่นละอองลงไปได้ประมาณร้อยละสามสิบ
จากฝุ่นทั้งหมดในอากาศโอ้โหก็เยอะนะ

สัดส่วนประมาณร้อยละห้าจากฝุ่นทั้งหมด
เขามั่นใจว่าผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมนั้น
พร้อมใจให้ความร่วมมือ
นะคะในการลดปัญหาฝุ่นละอองอย่างเต็มที่
มาดูสถานการณ์ฝุ่นค่ะวันนี้นะวันที่สี่นะนะคะ
ปริมาณฝุ่นละอองลดลงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
คือห้าสิบปกติเนี่ยถ้าต่ำกว่าห้าสิบเนี่ยดีใช่ไหม
สูงกว่า ห้าสิบ ในไม่ดีของเราเนี่ยมาอยู่ที่ ห้าสิบ แล้วทุกพื้นที่เลย
กรทมก็ร่วมมือกับทุกภาคที่เกี่ยวข้อง

พร้อมทั้งขอความร่วมมือเจ้าของอาคารสูงฉีดพ่นละอองน้ำ
อันนี้เห็นชัดเลยที่ทางจตุจักรเนี่ยทุกตึกเลยทำนะฮะ
กรมฝนหลวงก็ขึ้นปฏิบัติการทำฝนหลวงสองชุด
เมื่อเวลา สิบจุดสามศูนย์ นหรือว่า สิบโมงครึ่ง
จำลองเขาก็จากจำลองคาดการณ์ว่ามันปริมาณ สองจุดห้า ไอ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย
พรุ่งนี้เนี่ยมันปกติจะมีแนวน้ำเพิ่มขึ้น
แต่พอมีฝนหลวงนะฮะลดลงค่ะนี่นะฮะช่วยได้จริง
ก็ช่วยกันในทุกภาคส่วนปรากฏว่าตอนนี้อากาศกรุงเทพดีขึ้นแล้ว
ก็ยังจำเป็นต้องสวมแมสอยู่ไหมครับ ยังยังค่ะห้าสิบยังสวมอยู่
คือคืออย่างนี้คนเดินทั่วไปยังจำเป็นต้องสวมเห็นไหมคะ
ไว้ก่อนมันยังไม่ได้หายไปทันทีมันไม่ได้อยู่ดีก็แวบ
กลายเป็นไม่มีอะไรเหลือเลย
โดยเฉพาะคนที่ใช้ชีวิตกลางแจ้ง
วันนี้รู้สึกแปลกมากเพราะทุกทีจะมีเสียงประทัด
ปลุกตื่นแต่วันนี้ ไม่มีเลย อ๋อมันเขาร่วมใจกันเขาให้ความร่วมมือกันหมด ทูบ เทิบนี่เขาก็แบบว่าจุด เขาให้ความร่วมมือ เผา กระดาษ
กระดาษกระดาษทองเขาใช้เป็นสัญลักษณ์แบบว่าอะไรนะวาง วางไว้แล้วก็ วางไว้แล้วก็ เก็บไป
ก็คือเขาถึงได้บอกตอนนี้ว่าถ้าเกิดว่าตรุษจีนอันนี้เขารณรงค์กัน
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะไม่จุดเผากระดาษเงินกระดาษทอง
เจ้าญาติพี่น้องเนี่ยก็จะไม่ได้ของไม่ได้บ้านไม่ได้รถอาจจะไม่ได้ทองไปอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าจุดตัวคุณเองอาจจะต้องไปอยู่กับญาติพี่น้องแล้วก็อยู่กับเจ้า
ก็บอกแล้วบอกว่าปีนี้ไม่จุนะรู้เรื่องกันนะ
แต่ถ้าจุดปุ๊บก็ขึ้นไปอยู่กับเจ้าเลยคุณขึ้นไปเลย
อัวไม่ อัวไม่จู่
เขาบอกว่ามันเป็นธรรมเนียมหมายถึงว่าส่งผ่านไปด้วยไฟของเรา
ส่งผ่านด้วยน้ำคือกรวดน้ำใช่ไหมเป็นธรรมเนียมแล้วก็ไม่ได้ว่ากันว่าถูกหรือผิด

ไอ้กุดจราเข้หลวงพระคูณหลุดออกมาไปงับคนหาปลา

ของหลวงพ่อคูณหลุดออกมา

แต่คนก็ไม่กล้าลงเพราะว่ารู้อยู่แล้วไอ้นี่มันกัด

เขาว่างั้นคือถ้าลงน้ำไปมันงับน่ะ

มีเครื่องเรือระเบิดกลางแบบว่าอันดามันกันเลยทีเดียว

ทำให้รู้จักหมู่บ้านมอร์แกนไหม
พวกมอร์แกน เนี่ยเป็นชาวเลนะเกาะสุรินใต้นะพื้นที่อุทยาน รู้จักสิคะเป็นชาวเล
แห่งชาติหมู่เกาะสุรินเนี่ยนะพังงานี่แหละ
เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะเสียหายไปหกสิบเจ็ดหลังเลย

อเพราะว่ามันก็มีอยู่แค่นั้นเนาะ
ใช่นายสิริพัฒน์พัฒกุลเนี่ยนะผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเนี่ย
พร้อมด้วยผู้บัญชาการฐานทัพเรือพังงานะคะ
ก็ออกเดินทางไปที่หมู่เกาะสุรินตรงอ่าวใหญ่อ่าวบอนใหญ่
ซึ่งก็เป็นเพื่อจะไปดูบูรณะแล้วก็บรรเทา

โดยได้นำเดินการช่วยเหลือทางด้านที่อยู่อาศัยชั่วคราว
อย่างเช่นอาหารน้ำดื่มเสื้อผ้ายารักษาโรคเนี่ยนะคะ
ต้องบอกว่า ทางด้านนายแพทย์พุทธพจน์ครูประสิทธิ์
ก็จะเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์
เปิดเผยว่าเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ย
ร่วมกับหน่วยภาครัฐกับภาคเอกชน
ก็ได้ทำการที่ช่วยเหลือชาวมอร์แกนนะฮะ
โดยอุทยานได้จัดทำอาหารเลี้ยงชาวมอร์แกนไป

พร้อมทั้งประสานงานให้กับช่วยทางด้านสาธารณสุขนะฮะ
กับกองทัพเรือภาคที่สาม
ซึ่งก็สาธารณสุขอำเภอคุระบุรี
ก็ได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
ดูสิมอดไปเยอะมากเลยทีเดียว
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าชาวมอร์แกนแล้วก็

เจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยได้จัดตั้งกองบัญชาการนะฮะ
ก็ร่วมกันช่วยเหลือชาวมอร์แกนนะครับ
ก็มีโรงเรียนชุมชนชาวมอร์แกนเนี่ย
เอาไปพักไว้ที่นั่นชั่วคราวก่อนนะฮะ

ยังมีการระบุถึงสาเหตุ

ที่ว่าเกิดเหตุการณ์คือมีชาวมอร์แกนในหมู่บ้านเนี่ย

ผลปรากฏว่าเครื่องยนต์มันก็เกิดระเบิด
มันก็เลยทำให้ไฟไหม้ลุกลามไปโดนหมู่บ้าน
เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่ตรงเป็นกลางทะเล
มันทะเลแล้วมันก็อยู่ตรงกลางอย่างนี้ใช่ป่ะ
ที่มันเป็นเสาสูงแล้วทำได้ไหม

มันก็เลยติดง่ายนะก็ไปหมดเลย
แล้วลมลมทะเลมันก็พัดอยู่ด้วยใช่ป่
จากเครื่องเรือระเบิด ใช่นี่เป็นต้น

ก็ดีนะก็ไปช่วยเหลือทันท่วงทีแล้ว
เคยไปถ่ายแบบถ่ายอะไรที่นั่นเยอะแบบว่าเขาบอกพื้นที่มันสวยแล้วก็ ชาวบ้านก็แบบ ใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวย สวยสวย ใช่ ผมก็เคยไป ไม่ได้มีการกลั่นแกล้ง มันต้องมันต้องมันต้อง
เกาะสุรินสุรินไงหมู่เกาะสุรินก็อยู่ฝั่งอันดามันใช่ป่ะคุณหนุ่ม ใช่
เคยไปตอนนั้นไปกับคุณป๋องกระพลโอ้โห คุณเลือกคนไปดี
มันแบบตีแบบสูงห้าเมตร ทำไมคุณไปเที่ยวที่สวยๆกับคุณป๋องอะคะ

รายการมีเกี่ยวกับผี อะไรนะ
มีไฟฟ้า ห้าเมตรมันฟุ๊บมันไม่

เมตรประมาณสี่เมตรอย่างนี้สูงมากอะ

มีคนในทีมต้องกลับก็เลยต้องต้องออก
จริงโอ้โหผมนั่งสวดมนต์เลยนะ

กู้ภัยแทบช็อกนะฮะวิญญาณตามติด

ผู้สื่อข่าวก็รายงานมานะครับว่านายอนุรักษ์
ชมหาราอายุยี่สิบเก้าปีนี่นะฮะ

ได้โพสต์เล่าเรื่องราวชวนขนหัวลุกนะครับ

ชื่อรักคนกู้ชีพกู้ภัยเลย

เขาเล่าเหตุการณ์อย่างนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ย

ใกล้จะเสร็จแล้วตอนนั้นประมาณตีสี่

จากนั้นเนี่ยหายวับไปเลย

ไม่นานฮะตนก็ได้ทราบข่าวว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่บ้านห้วยศรีเสียด
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ

เป็นรถของพี่คนหนึ่งที่เคยร่วมงานมาด้วยกัน
ก็เลยมีการกู้ซากขึ้นมานะฮะพร้อมกับทำบุญไปให้
ดังรายละเอียดต่อไปนี้นะครับคือเขาบอกอย่างนี้ว่า
เรื่องมีอยู่ว่าผมกรีดยางใกล้เสร็จประมาณเหลืออีกแถวแถวอีกประมาณแถวนึง
จู่มีเงาขึ้นมานะอย่างที่บอกไปเนี่ยแหละฮะ

ทีนี้หน้าตาเหมือนกับศพที่เขากู้ขึ้นมาไหม
เขาไม่ได้บอกเอาไว้ไอ้ข่าวนี้คือไม่ได้บอกเอาไว้
เขาบอกตัวเขาเองเนี่ยก็เลยตามไปช่วย
ตามไปช่วยก็ไปตามที่เฮียมาตามแล้วนะครับ
เฮียป๊อกเขาว่างั้นขอให้เฮียไปสู่พบภูมิที่ดี

กรีดยางแต่เช้ามืดนะเจออะไรอย่างนี้ก็ขนลุกเนอะ ตีสี่คุณแม่

ก็คือเขาก็คาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับกับร่างที่
เหมือนเขาคงแน่ใจแหละว่าน่าจะใช่เพราะตาม อาหารนั้นรู้จักกัน
มาตามให้ไปช่วยกู้ทีเพราะว่าอยู่ในน้ำ กันค่ะ

หลังจากที่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดบ้านไร่นะ
ได้มรณภาพไปทางวัดบ้านไร่ก็ทำการก่อสร้างวิหารเทพวิทยาคมกลางสระน้ำ
ซึ่งเอกสะเนี่ยนะคะทางคณะกรรมการวัดบ้านไร่
ร่วมกับสวนสัตว์ได้ช่วยกันจับจราเข้ที่หลวงพ่อคูณท่านได้เลี้ยงไว้จำนวน สิบสี่ ตัว
ทีนี้บางตัวหลบหนีฮะไปอยู่สระใหญ่นอกวัดบ้านไร่
ซึ่งที่ผ่านมาไอ้กุดหรือคุณกุดนะฮะจราเข้ของหลวงพ่อคูณเนี่ย
พ่อคนนี้เขาจะมีลักษณะขาหน้าขาขวาเนี่ยขาดขาซ้ายไม่มีเล็บ
พอคุณเอ้ยนะฮะตาบอดข้างนึงอายุมากแล้วหากินลำบาก
แต่มักจะออกเที่ยวประจำ ทำให้ผู้คนแถวนั้นทราบกันดี
โดยไอ้กุดไม่เคยทำร้ายใคร เลยแม้แต่คนเดียว
แล้วไปเที่ยวไหนแล้วพ่อกุฎเอ้ย
ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่านายบุญรอดแพงเนธอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านใหม่แสนศุกร์นะคะที่อำเภอด่านขุนทศเนี่ย
ได้ออกไปหวานแหหาปลายังบ่อน้ำบ้านใหม่แสนสุข
ติดกับสระน้ำวัดบ้านไร่นายบุญรอดก็หวานไปหวานไป
กัดเข้าที่บริเวณแขน และขา อ้าวตายแล้ว
มีเชือกเปล่าเชือกเชือก อันนี้อันนี้เขาจับพี่กุดไง

เพราะพี่กุฎเขาไม่ได้กัดแบบกระชากลากถูลงน้ำไปดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
ชาวบ้านที่ทราบเนี่ยพากันมาช่วยกันจับ

ส่งกลับไปที่สระใหญ่วัดบ้านไร่

จราเข้หลวงพ่อคูณไม่เคยทำร้ายคนมาก่อน
นายบุญรอดบอกว่าตัวเองไปหวานแหเนี่ยแล้วก็เผลอไปเหยียบเขาด้วย

พี่เขาอาจจะตกใจแล้วก็ทำร้ายตนก็เป็นได้
ทีนี้หลังจากที่นายบุญรอดถูกจราเข้กัด
ซึ่งเป็นคนเดียวที่คุ้นเคยกับไอ้กุด

เพื่อจะกลับคืนสู่สระใหญ่วัดบ้านไร่
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
บ่อพักน้ำที่มีท่อซีเมนส่งน้ำขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรจำนวนสองท่อเนี่ย
มันแบบว่าเป็นท่อที่เชื่อมต่อไปยังหนองตองตอด
ที่มีท่อเปิดปิดสำหรับปล่อยน้ำออกไปเนี่ยมันตะแกงเหล็กมันเปิด
ไอ้กุดเขาก็เลยหนีออกไปเที่ยวได้
นี่มันก็กว้างตั้งหนึ่งเมตรเนี่ยพี่กุฎเขาก็เที่ยวซะหน่อย
อยู่ที่เดิมนานคงเบื่อ นะฮะ
ก็ไม่ได้กัดทำร้ายจริงนะ เพลินนะเพลิน
กัดขากัดน่องเป็นแผลโคนขาแล้วก็แขนเท่านั้นนะฮะ
ทางพี่บุญรอดก็ไม่ได้ว่าอะไร
โอ้ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย นะฮะ นี่ ไงนี่ไงนิด หน่อย เออ
พี่บุญรอดนะทายาทายาหายไว
มาดูเรื่องนี้ซิมคู่สองเบอร์กระเป๋าเดียวนะฮะ
เรื่องต่อไปนี้ขอเอาใจคนที่ใช้สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตพร้อมกัน

ถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

เติมเงินครั้งเดียวเบอร์ไหนก็ได้ใช้ได้ทั้งสองซิม
เหมาะกับคนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตพร้อมกัน
หรือจะใช้คู่กับคนสนิทคนในครอบครัวก็สะดวกยิ่งขึ้น
พร้อมโทรกันพร้อมโทรหากันฟรีเล่นโซเชียลฟรี
พิเศษสองซิมเพียงหกสิบเก้าบาท
งานนี้เรียกได้ว่าให้ทุกคู่ฟินกันได้มากขึ้น
ทั้งคู่จิ้นคู่แฟนคู่เพื่อนคู่รัก
นี่นะครับและพิเศษนะครับที่พลาดไม่ได้กับกิจกรรมสุดฟิน
งานนี้เนี่ยมาลุ้นว่าเมนูคู่เลิฟคู่ฟินอย่างออฟแอนด์กันนั้นจะเป็นอย่างไร
ร่วมกิจกรรมเพื่อรับสิทธิ์ร่วมงานได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ

ในช่วงหน้าเนี่ยคุณรู้จักคุณชุดาภาไหม

ผู้กำกับใหญ่ตอนนี้แล้วละครก็ดังมากออก

กาหลีอะเหรอ ใช่พี่ ไปค่ะ โพสต์โพสต์โพสต์คลิป ทำไม ตอนนี้ตอนนี้เจ็บเปีย ขออีกทีขอเอาเอา
ตอนนี้นางเจ็บ เปียนางดึงเปียนางทำให้
เจ็บกระบาล มันเจ็บตรงนี้มันเจ็บอะ คุณแม่คุณแม่ขยับเยอะเมื่อกี้ มันจิก เอาช้าๆเอายังไงนะ

หลังจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็มีข่าวพระเอกเนี่ยเปิดห้องเชื่อด

คงจะค้าขาย เขาเขาจะ

นะฮะนัดยิ้มกับสาว

นี่แหละก็อย่างที่เราเห็นอยู่ในรูปน่ะนะ
ยืนยันว่าเธอเอง นั่นแหละถูก แฮ็กไลน์นะคะจนเป็นเหตุให้เกิดไลน์หลุดออกไป อยากให้ดูชุดแจ้งความหมวยลี่มาก
แล้วก็กลายเป็นข่าวเมาส์แซ่บกันสุดกันไปเลยทีเดียวเชียว
โดยมีหลายคนมองว่าพระเอกนัดยิ้มเหล่านี้นะคะ
ดูแล้วหน้าตาครับคล้ายกับค่ากับหนุ่มโป๊บธนวัฒน์อะ
นึกออกป่ะ คล้ายกันเขาว่าอย่างนั้นนะ ออกสิ
ล่าสุดโป๊ปเขาก็เลยเผยคลิปที่ตัวเองกำลังจะท่องบทอยู่
โดยมีเพื่อนอีกสองคนนั่งเล่นเกมอยู่ข้าง
แล้วก็จะพยายามชวนโป๊ปเล่นเกม
แต่โป๊ไม่เล่นก็พยายามจะท่องบทตั้งใจมาก
โป๊ปตั้งใจมาก รูปมีไหม

นะคะต้องอย่างนี้นะโดยมีช่วงหนึ่งนะที่โป๊ปอ่านบทว่า

เพชรไปสองคน ผมไม่มีอะไรต้องเคลียร์กับคุณ
โบสถ์แคมป์ไง ทุกอย่างมันจบไปตั้งแต่วัน
เอกนัดยิ้มเหล่านี้นะคะดูแล้วหน้าตาครับ
คล้ายกับค่ากับหนุ่มโป๊บธนวัฒน์น่ะ นึกออกป่ะ
ออกสิ คล้ายกันเขาว่าอย่างนั้นนะ
ล่าสุดโป๊ปเขาก็เลยเผยคลิปที่ตัวเองกำลังจะท่องบทอยู่
โดยมีเพื่อนอีกสองคนนั่งเล่นเกมอยู่ข้าง
แล้วก็จะพยายามชวนโป๊ปเล่นเกมแต่โป๊ปไม่เล่นก็พยายามจะท่องบทตั้งใจมาก
ตั้งใจมาก รูปมีไหมมายืนยันหน่อยสิอ่า
นะคะต้องอย่างนี้นะโดยมีช่วงหนึ่งนะที่โป๊ปอ่านบทว่า

เขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดว่าเขาทำหรือไม่ทำใช่หรือไม่ใช่
เขาบอกแต่ว่าเรื่องนี้ที่มีเรื่องเกี่ยวกับข่าวเขาเนี่ย

รกรรมของเขา

กรรมเกิดจากการกระทำไม่ใช่เหรอคุณแม่ อ่าอ่า อ่า อ่า

เออเขาก็ไม่ได้แต่งงาน เด็กผู้ เขายังไม่มีแฟนน่ะ
หมายถึงว่าผู้ชายหนุ่มมันจะมีความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้เหรอหรือไง

แต่ภาพที่หลุดออกมาคือมันมีคำว่าแบบ
ไปสักที่ที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ ก็นั่นแหละ
เป็นไรก็เขายังไม่เขาไม่มีเมียเขาไม่มีแฟน
แล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรเมียคนอื่นด้วย
ใช่ไหมคนผู้หญิงคนนี้ก็โสดสมมุติว่าสมมุติว่าจริงนะ
แต่ถ้าโป๊เป็นพระโกนหัวเป็นพระเนี่ยเออ
ผมจะเข้าใจว่าเอ้ยเออทำไมล่ะ
แต่นี่เขาเป็นโป๊ปที่เขาไม่มีแฟนไง
แล้วเขาก็ไม่ได้แต่งงานอีกฝ่ายก็ไม่ได้แต่งงาน
เขาไม่ได้ไปยุ่งกับคนที่มีเมียแล้ว ของผู้ชายใช่ไหมที่ ไม่คุณแม่
แต่เขาไม่ได้มองว่าผิดหรือไม่ผิดแต่เขามองว่าทำไมมันมีออกมาเยอะ

ทำไมมีหลายคนที่ออกมาแฉออกมาไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ฉันก็มองอย่างนี้นะอย่างตอนนั้นเหมือนกันนะ
มันเหมือนกับผิดอย่างมหันเลยบอยปกรณ์
ที่มีภาพหลุดที่เกาหลงเกาหลีอะไร

แล้วต้องแบบว่าออกมาพูดแล้วต้องร้องห่มร้องไห้
ว่าผมแบบว่าจะไม่ทำคืออะไรผิดอะไรวะเนี่ย

เล่น อาร์ โอ วี เล่น อาร์ โอ วี เล่นเกม

หมายความว่าเขาดันไปด่าน้องผู้หญิงเหล่านั้นไงว่าแบบ

เออนะก็กินกินก็เงียบกันไป

เข้าอาสมกันให้หมดเลยดีไหม
เดี๋ยวเราก็จะไม่ใช่ปูนเรานี่อย่างปูนเรานี่

เอามาดูผู้กำกับทองเอกหมอยาท่าฉลงนะคะ
ตอนแรกออนแอร์ก็เรตติ้งทะลวงเข้าไปถึงสี่

ตอนเดียวเลยเดี๋ยวรออีกทีวันพุธนะฮะ

ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ติดติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับโลกนะฮะ
อันดับสี่โลกโลก อันดับหกหรือแปด

หลายคนก็ชื่นชมในเนื้อหาสาระของละครที่สนุก

ยังสอดแทรกความรู้เรื่องหมอยาเรื่องยาแพทย์แผนไทยเนี่ย

นักแสดงทุกคนก็เล่นดียกให้เป็นละครเรื่องนี้ต้องปังแน่

มีคนมาตั้งข้อสงสัยไปโพสต์ว่า
คือคนดีที่โลกรอหมอโฮจุนเนี่ย
ซีรีส์นี้เขาโด่งดังในเกาหลีรวมทั้งประเทศไทยด้วยเนี่ยนะคะ
เป็นเนื้อเรื่องที่มีความอิงประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นศรัทธาของการเป็นหมอ
เชื่อมั่นในความสุจริตแล้วก็รักษาคนไม่หวังผลตอบแทน
มีคนแซวว่าลอกเรื่องนั้นคล้ายเรื่องนี้หรือเปล่าอยากจะบอกว่าหมอโฮจุนนั้นชูไม่ได้ดูค่ะ
ไม่น่ามีส่วนใดเหมือนเลยแรงบันดาลใจเรื่องนี้มาจากหมอแผนปัจจุบันที่เกษียณแล้วหันไปรักษาคนไข้
ด้วยการผสมแพทย์แผนไทยคือหมอสมหมายแห่งสิงห์บุรี
เคยดูท่านออกรายการแล้วทึ่งท่านได้ตำรับยารักษามะเร็งจากพระรูปหนึ่ง
ย่อนะคะตามเรื่องเนี่ย ชุเนี่ยตามท่านอยู่พักใหญ่เลย
กับอีกเรื่องหนึ่งที่แรงบันดาลใจคือไวรัสอีโบลาที่ระบาดในเซราลีโอนกินีไลบีเรีย
ตามข่าวติดสงสารหมอและหน่วยพยาบาลมากท่านหนึ่งเนี่ยสู้กับอีโบลามา ยี่สิบ ปี
แล้วก็แพ้นะคะมาเสียชีวิตเพราะอีโบลาในปีนี้ทำให้คุณชูเนี่ยน้ำตาร่วงเลยนะคะ
เป็นข่าวดังทั่วโลกหมอพยาบาลทิ้งโรงพยาบาลเกิดขึ้นเพราะความที่มันอันตรายมากโรคภัยไข้เจ็บ
เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดเพราะละครเรื่องนี้เพราะละครยาไทยแพทย์ไทย
เล่าสู่กันฟังไม่ได้ซีเรียสไม่ได้แก้ข้อเก่าหาใด
หมอโฮจุนเนี่ยเขาเจอเทวดา ที่บอกว่ามามาสอนเขาให้ให้ให้รู้จักโรคภัยไข้เจ็บ
ให้รู้จักการรักษาแล้วเขาก็เลยรักษาแบบออกไปตะเวนรักษา
แล้วก็มีเรื่องสงครามมีเรื่องการเมืองมีเรื่องแย่งชิงอะไรอย่างนี้
เป็นเรื่องประวัติศาสตร์คนละแบบกันไม่เหมือนกัน
คนที่บอกว่าดูละครโฮจุนแล้วกับเพราะละครเรื่องนี้
ไม่มีความคล้ายกันค่ะหมายถึงแฟนละครที่บอกมา

แล้วตอนเดียวนี่มันก็หนีผีมันก็ไปรักษามันแบบว่านางเอก

เขาพล็อตเองเขาไม่ได้ พี่หนุ่มไปดูเรื่องนี้ไหมคะ
ไม่ได้ดู เดี๋ยววันมีวันพุธพฤ

ช่วงหน้าครับอยากเป็นเอมมี่มรกฏ
ไม่จ้า สามีเปย์สุดๆ
เมียคุณก็เหมือนกัน เราก็อยากเป็นเมียคุณเหมือนกัน เราอยากได้อย่างนี้ เอ้าอยากเป็นเมียคุณเอ้า เดี๋ยวกลับมาครับ ไปค่ะ เดี๋ยวเรา
นักแสดงสาวจียอนนะครับซอจียอน ยิ้มเขินหลังทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับนักร้องหนุ่มฮั่น
จนกระทั่งน้ำตาคลอเลยนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
พร้อมจะมีการมอบการ์ดแล้วก็มีการมอบรองเท้าเป็นของขวัญ
ส่วนที่ฝ่ายชายโพสต์ภาพเขียนภาษาอังกฤษนะฮะที่ทับ ศัพท์ภาษาเกาหลีบอกว่าสุขสันต์วันเกิดที่รักไม่มีคลิปไม่มีคลิปอะไรเลยลูก
สาวจียอนบอกว่ายอมรับว่าตกใจไม่คิดว่าอีกฝ่ายนั้นจะโพสต์
สำหรับสถานะตอนนี้ยกให้ไปอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด
ส่วนจะเรียกว่าแฟนเมื่อไหร่เจ้าตัวโบ้ยบอกไปถามผู้ชายนู่นไป
อ้าว อ้าวไหนอะอยากเห็นคำว่าที่รัก เอามาคลิปไหม
นี่ไงฉันรู้ว่าเธอจะยิ้มแบบไหน

แต่เขาก็ยังบอกแฟนหรือไม่แฟนให้ไปถามฮั่นเอง

นี่พี่หนุ่มเขา

อยู่ไหนอะ Happy birthday แล้วไง you เบ you อะไรให้

เกาหลีแต่คือจียอนเข้าใจความหมายไงคุณแม่นึกออก

ไปฝึกไปหามาว่าเขียนยังไงแล้วก็
โอ้ยอย่างนี้ไม่ใช่แฟนอีกเหรอ

อย่างนี้รักกันได้ง่าย สมมุติเราเป็นแฟนกับคนนี้เรา

ตอนที่เขาเป็นแฟนกับผู้ชายคนนี้นะ
เวลาถ่ายรูปนะเราก็ไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายเลย
บางทีเขาก็จะทำมือไว้อย่างนี้นึกออกไหม

แล้วอย่างเวลาพอไปอย่างเวลา
ไปอ่านไลน์พี่มา ฉัน
ฉันยังไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายกับโทรศัพท์ของเธอเลย
ข่าวช่วยพี่ม้า จ้องอะไร

ตามันยาว

สวยจังเลยค่ะไม่สวยอย่างนี้ไปทำอะไรมาถึงสวยอย่างนี้นั่งก็นั่งดู
ด่าพี่ ไม่ได้ไม่อยากจะพูดอะไรวันนี้วันดีนะไม่อยากพูดอะไรเลยนะไม่ให้พูดอะไรเลย

เรียกได้ว่าเป็นการฉลองวันเกิดนะฮะอายุครบ

เพราะนางก็เป็นคุณแม่นะคนสวยมากเลย
ให้เพื่อนมาร่วมฉลองปาร์ตี้จ้า
วันเกิดอย่างสนุกสนานมากเลยทีเดียวเฮฮากันเลยทีเดียว
ก็มีการมอบของขวัญนะเป็นเงินสด

ให้เป็นของขวัญให้กับภรรยา

ไม่มันไม่เหมือนเวลาคนให้เนี่ยมันไม่เหมือนกับทำงานเอง
เข้าใจคำนี้ไหมแต่ร้านไง
ต้องตั้งแปดล้านสิบสองล้านอะไรที่เคยได้อย่างนั้นดีกว่า

เอ้า ยังไงสรุป
นี่ส่งมาแล้วว่าเดี๋ยวจะมาให้อังเปล่า

ไอ้ยะ อะงานนี้นะ

ดูดิดู มีเค้กด้วย เค้กด้วย แกะออกมาจากห่อกระดาษสีน้ำตาล

ล้านหนึ่ง แสน น่าจะล้านหนึ่ง อันนี้ปึกแล้วล่ะ ปึกละแสน แสนไง
สิบน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่แสนแล้ว นี่ไงนับอยู่ข้างหลังนี่

หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ

ก็เรียกโพสต์อวยพรวันเกิดให้เลยทีเดียวเนี่ย
พร้อมกับแซวกันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
นี่เขาเขียนลงไปในนี่ด้วยเห็นไหม

ถึงจะแก่ขึ้นทุกปีแต่หนูก็คือเด็กของพี่ตลอดไป
ว้าวว้าวบอบอ
คุณนวลจันนันทดีเขาส่งมาว่าคุณม้าสวยน่ารักคร่า
ขอบพระคุณมาก ไม่ใช่ คนเดียวที่ส่งมาให้พี่เมื่อกี้ ความสุขกับเงิน
แฟนคนสวยคือปรางกันนรันวงขจรไกร
แม้ว่าจะมีบางช่วงต้องเจออุปสรรคทำให้หลายสิ่งหลายอย่างนั้นไม่ราบรื่น

มีเขาเขาแบบห่างกับพักนึงแล้วกลับมา

หนูก็เพิ่งรู้ว่าเห็นภาพที่เขาบอกว่าแปดปีที่แล้วเขาคบกันนะ
ปรางไง ปรางปรางคนนี้ไม่ใช่มะปราง
ก็นี่ชื่อปรางเฉยน้องปรางที่เขาเล่นอเจ้าด้วย

ตอนนี้นะคะนักร้องหนุ่มได้เสิร์ฟความหวานให้แฟน
ฟินกันแบบต่อเนื่องคือโพสต์ภาพถ่ายมาแปดปีก่อน

ขณะที่เจ้าตัวกับสาวปรางกำลังเดินกุมมือกันไปช็อป

กระหนุงกระหนิงตามภาษาคู่รักพร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆมีความหมายว่า
วันนี้เมื่อแปดปีที่แล้วไหนไง

ขณะที่เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเห็นภาพดังกล่าว
อดใจไม่ไหวต้องขอเข้ามาคอมเมนต์แซวมุมหวานของหนุ่มโต้งกันรัวๆ
ส่วนสาวปรางก็ไม่น้อยหน้าเพราะเธอโพสต์คอมเมนต์เป็นสัญลักษณ์รอยยิ้มหวาน
แทนคำขอบคุณที่ฝ่ายชายตั้งใจมอบโมเมนต์ดีนี้ให้

คือเหมือนตอนนั้นเหมือนเขาเกิดอะไรรู้สักอย่างหนึ่ง
ต่างคนต่างก็ไม่ยอมน้องมะปรางก็แบบไม่ยอมบอกว่า
รู้จักหรือเป็นแฟนกันสักทีอะไรอย่างนี้

แต่พอพักนึงเหมือนคืนดีกันยังไงไม่รู้ค่ะ
แต่ช่วงหลังนี่คือตั้งแต่เล่นอเจ้าอะไรนี่เขาหวานหมดนะ

มีแค่อยากคุยเรื่องพี่มะตูม
มะตูมหน่อยสิคะได้เลยสิคะ
ก็เรียกได้ว่าไปเกาะกระแสเขาอีกแล้ว

โดยเจ้าตัวยืนยันว่าไม่เคยคิดจะเกาะกระแส
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นปริ้นต์อยู่แล้ว
โอ้โหจาก ที่ จากที่ระวังแล้วก็พยายามไม่ให้เกิดดราม่าสุดท้ายก็โดนจนได้ ฮะ พี่แต่งหญิงมาสิ

รับนะว่าเคยร้องไห้กับเรื่องแบบนี้

เพราะว่ามันไม่อยากที่จะเอาคอมเมนต์เหล่านี้
มาให้ เป็นการแบบว่าทำให้ชีวิตต้องแบบเศร้าหมอง
ชีวิตก็ต้องเดินดำเนินต่อไปนางบอกอย่างนี้
แต่ว่าฉันก็ว่าดูเหมือนก็นางก็ไปเกาะทุกเรื่องกัน

ด้วยนะอันนี้นะดูไม่ออกเลยนะนางแต่งเป็นไปเดินไปทำอะไรงานอะไรอะ แต่งเหมือน
แต่ว่าเพราะนางพูดอยู่ในรายการแฉ แฉข่าวเช้าอยู่ ก็นางแบบอะ

เป็นดาราคนนึงป่ะหรือว่าแต่งสวยเฉย

ถึงได้เอาสร้อยคอปิดไว้ไง

สวยมากนะมะตูมเอาดีทางนี้ได้ ว่า
สวยนะเวลาแต่งแล้วสวย
อย่างคือตอนนี้เขามีปัญหากับว่าแฟนก็คือแฟนคลับเนี่ยโจมตีเขา

พวกนี้เขาก็เรียกกันอย่างนี้อีหนูอีหนูอีหนูอีหนู
แต่ว่าคนที่มีแฟนคลับเยอะขนาดลิซ่าแบ็คพิ้งเนี่ยก็
คนจะไปยุ่งอะไรด้วยก็เหนื่อยหน่อยเขาเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะ

สูงสุดสำหรับดาราหญิงในเอเชีย

ต้องมาคู่กันนะกับ เธอ สุจีน

พี่หนุ่มเหรอครับน้องมายูไปเที่ยวมาไหนครับ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันเที่ยว แล้วเราก็แบบว่าอวยพร
ท่านผู้ชม พรุ่งนี้คงต้องไปแตะเอียหลาน สองคน เอ้ยสองร้อยพอยังเด็กอยู่ คนละสองพัน ใครเขาแตะเอียหมดกระเป๋ายังคุณแล้วคุณหนุ่มเออ ผมเนี่ยหมดแล้วสองพัน ไม่แล้วทำให้พี่หนุ่มมาสร้าง
มาตรฐานที่สูงมากแล้วพรุ่งนี้คุณแพทย์นภาก็จะพาน้องเลสซิ่งมาที่

บอกว่าเนี่ยพี่หนุ่มให้สองพันอะพี่แอฟให้เท่าไหร่

ต้องต้อง น้อยกว่าพี่หนุ่มไม่ได้นะ แล้วเขาเตรียมการแสดงให้ลูกเขาด้วยอะ ก็ต้องมาก ไม่ ขอโทษนะ พรุ่งนี้จะเห็นในรายการ
คุณแม่มาก็โดน ฉันโดนไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะไอ้ ไอ้นีโน่อะอยู่ๆโอ้ให้หลาน
พอให้ไปคนนึงแม่มันไถหมดทั้งห้องแต่งตัวเลย
ไปลาครับเวลาหมดแล้ว วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ